ส่วนฟุตบอลไทยนะคะไปต่อกันที่ฟุตซอลกันบ้าง

และชมบุรีเอฟซีค่ะก็สามารถยิงประตูสี่ประตูรวดนะคะ
แล้วก็ยังอยู่ในเส้นทางการลุ้นแชมป์ค่ะ

แล้วก็มาได้ประตูท้ายในพีเรียดแรกนาทีที่สิบเก้าค่ะ
อุมานุซาก็คืนบอลต่อให้รัติคุณโพรงฮิรันนะคะ

พีเรียดหลังนาทีที่ยี่สิบสี่นะคะ
แต่หลังจากนั้นค่ะนาทีที่ยี่สิบหกนะคะ

จากผลงานของสุภวุฒิเถื่อนกลางยิงเข้าไปค่ะ
เป็นประตูที่สิบสี่ของสุภวุฒิในฤดูกาลนี้แล้วด้วยนะคะ
หลังจากนั้นนาทีเดียวค่ะมาได้ประตูตีเสมอนะคะ
จากสุภวุฒเถื่อนกลางคนเดิมค่ะ

สามสิบหกค่ะ ภาคิยะจันแถมนะคะก็ อภิวัฒน์ แจ่มเจริญค่ะ
ยกข้ามภาคียะจันแถมให้ชลบุรีแซงนำสี่ประตูต่อหนึ่งค่ะ
สี่ประตูต่อสามนะคะช่วงท้ายเกมนาทีที่สามสิบเจ็ดค่ะ
อภิชัยภูสวานนะคะโดยไล่ออกหลังไปเล่นหนักใส่ซาป้า
เกือบจะมีเรื่องบานปลายนะคะผู้เล่นทั้งสองคนต้องเข้ามาห้ามทับกันได้ทัน
จี้การท่าเรือเหลือสี่คะแนนเท่านั้นนะคะแต่ว่าแข่งมากกว่าอยู่หนึ่งนัด
โดยช่วงเย็นวันนี้การท่าเรือก็จะบุกไปเยือนมอเกษมบัณฑิตเวลา หกโมงครึ่งค่ะ
ส่วนอีกหกคู่ที่เหลือนะคะตอนนี้แข่งแล้วก็ถ่ายทอดสดอยู่ตั้งแต่เวลาสี่โมงครึ่งนะคะ
ถ่ายทอดสดผ่านทางแอปพลิเคชัน เอ เอส Play และกล่อง เอ เอส Play Box อยู่ สาม คู่ด้วยกัน
มีคู่มภาคตะวันออกเชียงเหนือเจอกับบางกอกซิตี้ห้องเย็นท่าข้ามเจอกับราชนาวี
แล้วก็สมุทรสาครเจอกับธรรมศาสตร์ยังบลัดส่วนเวลาหกโมงครึ่งมีอีกหนึ่งคู่นะคะ
ที่ถ่ายทอดสดผ่านทางแอปพลิเคชัน เอ ไอ เอส Play และกล่อง เอ ไอ เอส Play Box
ก็คือมเกษมบัณฑิตเจอกับการท่าเรือ เอ เอส เอ็ม ค่ะ